สวัสดีฮะคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ ในช่วงชีวิต ครับ
นี่แหละถือว่าเป็นคดีประวัติศาสตร์อีกคดีหนึ่ง ค่ะ ที่ว่าเป็นประวัติศาสตร์
เพราะว่านี่คือคดีที่ประชาชนสนใจกันมาก เป็นหนึ่งในข่าวที่คนอยากรู้
อยากรู้ว่าใครทำ อยากรู้ว่าทำทำไม
อยากรู้ว่ามีแรงจูงใจอะไรให้ทำกับเด็กที่ไม่รู้อีโนอีเน่
ฉะนั้นมาจนถึงวันนี้ถึงผู้ต้องหายังปฏิเสธอยู่
แต่ว่าวันหนึ่งคำตอบสามข้อนี้จะต้องถูกเฉลยออกมา
ฉะนั้นวันนี้ขีดเส้นใต้ก็ขอยกเนื้อที่ ให้ข่าวลุงพลข่าวน้องชมพู่ต่อเนื่อง
แล้วก็หลบมาขีดเส้นใต้เอาช่วงสายหน่อยครับ แต่ยังไงก็ตามแต่ครับ
คุณบุ๊คคุณน้ำแข็งฮะวาระของประเทศที่สำคัญที่สุด
ตอนนี้ เราควรจะก่อติดกันต่อคือโจทย์ที่ว่า
ทำยังไงเราถึงจะหยุดยั้งการติดเชื้อโควิดให้ได้เร็วที่สุด
เท่าที่จะทำได้ ก่อนที่โควิดจะทำร้ายชีวิตคนไปมากกว่านี้
ทำลายระบบเศรษฐกิจให้ยับเยินไปมากกว่านี้ ทำลายล้างวิถีชีวิตของผู้คนในสังคม
ให้ย่ำแย่ไปกว่านี้ คำตอบที่ชัดเจนที่สุด
ตรงกันหมดคือเราต้องเร่งฉีดวัคซีนให้ประชาชนทั่วประเทศ
ให้ได้ไวที่สุด เท่าที่จะไวได้ จะต้องใช้เงินสักเท่าไหร่ต้องใช้
จะใช้วิธีการยังไงที่จะให้ได้วัคซีนมาเร็วมาให้ได้มากต้องทำ
ต้องเอากันถึงว่าให้วัคซีนท่วมประเทศก็ต้องยอม
ฉะนั้นใครองค์กรไหนเขาจะสั่งวัคซีนเข้ามาได้
ต้องให้เขาทำครับเขาเอามาได้แล้วเขาจะขายให้ใคร
แล้วนำไปฉีดให้ประชาชนได้ไวยังไงต้องให้เขาทำ
อย่าไปเอาระเบียบเอากฎหมายเอากฎเกณฑ์
เล็กเล็กน้อยน้อยหยุมหยิมหยิมหยิมมาปิดกั้นขวางทาง เพราะว่าถึงคราวจำเป็นและคับขันเนี่ย
กฎหมายมันก็มันก็แก้ได้ครับ เราแก้กันมาตลอดอะ
อย่าว่าแต่กฎหมายระเบียบกระจอกกระจอกเลยครับ อย่าว่าแต่กฎหมายฉบับเล็กฉบับน้อยเลยครับ
ก็กฎหมายสูงสุดของประเทศน่ะคือรัฐธรรมนูลใช่ไหมครับ
รัฐมนูลเป็นกฎหมายสูงสุดใช่ไหมครับ เราฉีกกันมาแล้วกี่หนล่ะครับ
เราทำปฏิวัติรัฐประหารฉีกทิ้งมาแล้วกี่ฉบับล่ะครับ ฉะนั้น
อะไรที่นับว่ามันจะสำคัญยังไงกับกฎหมายกฎเกณฑ์ที่ห้ามองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
ซื้อวัคซีนไปฉีดให้กับประชาชน ที่ออกมาตั้งแต่สมัยที่เรายังไม่มีโควิด
ทำไมจะแก้ไม่ได้ ถ้าผู้บริหารประเทศเห็นว่าจะต้องแก้
เพื่อให้ประชาชนได้รับการฉีดวัคซีนได้เร็วขึ้น ได้กว้างขวางขึ้น มันเป็น
เรื่องขี้ประถิวขี้เล็บเล็กน้อยมากแต่วันนี้ไอ้เรื่องขี้เล็บขี้ประติ๋วที่ว่า
กำลังจะถูกล้อมรั้วกั้นกำแพงว่าให้ทำไม่ได้
สมาคมสองสามสมาคมเขาไปยื่นให้กฤษฎีกาตีความ ว่าเออความเห็นของผู้ตรวจการแผ่นดิน
ที่เคยวินิจฉัยว่าองค์กรปกครองส่งท้องถิ่นซื้อไม่ได้
กฤษฎีกาช่วยตีความให้ทีสิ กฤษฎีกาก็บอกว่า
องค์กรสมาคมที่ไปยื่นเนี่ยไม่มีอำนาจที่จะยื่นตีความ
ฉะนั้น คุณนพดลเพรีเริก
ซึ่งเป็นโคศกของสำนักงานกฤษฎีกาบอกว่า สำนักงานไม่อาจรับข้อหารือดังกล่าว
ไว้พิจารณาได้นี่ดูสิครับ แล้วพอสำนักงานกฤษฎีกาไม่รับข้อหารือ
เอาไว้วินิจฉัย โอ้โหทีนี้ฝ่ายที่เกี่ยวข้องก็ออกรายการโยกโยโอเอกันไปหมด
ผลเอกประยุทธ์ นายกรัฐมนตรี บอกว่าไม่ขัดข้องหรอก
ที่อปทจะซื้อวัคซีนแต่ว่าเป็นห่วงเรื่องความเหลื่อมล้ำ
ท่านบอกว่าอบทแต่ละแห่งเนี่ยมันมีงบประมาณไม่เท่ากัน
กลัวจะเกิดความเหลื่อมล้ำท่านไปห่วงอะไรเขาล่ะครับ
ผลเอกอนุพงศ์เผาจินดาก็อีกคนหนึ่งรัฐมนตรีมหาดไทย
บอกว่าแล้วแต่สบคจะตัดสินใจนั่นโยนไปที่สบค
ขึ้นอยู่กับสบค คือโยนกันไป โยนกล้องกันว่าอย่างนั้นเถอะ
ฝ่ายสบค โดยผลเอกนัตตพลนาคพาณิชย์ในฐานะผู้อำนวยการสบกสบค
บอกว่าต้องรอนโยบายจากนายกนี่ท่านเห็นไหม ดูลีลาตามหน้าไพ่เนี่ย
อาการอย่างนี้แปลว่าอดครับ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้งหลาย
ที่กำลังจะจัดหาขออนุมัติงบประมาณเพื่อจะจองวัคซีนที่ทำกันอยู่เนี่ย
ก็เลิกหวังคอตกกันไปตามตามกันหมดหวัง
หมดหวังที่จะจ้องซื้อจองซื้อวัคซีนไปฉีด
ให้กับประชาชนในพื้นที่ตามความตั้งใจที่เขาว่า
อยากจะฉีดให้ได้เร็ว เพื่อให้เป็นพื้นที่ปลอดภัย
เป็นพื้นที่ที่มีภูมิคุ้มกันหมู่ เพื่อจะส่งผลไปถึงการฟื้นเศรษฐกิจในจังหวัด
เพื่อจะส่งผลไปถึงการท่องเที่ยวในท้องถิ่นชนกำแพงครับ
ชนกำแพง เจอกำแพงสตงเจอกำแพงมหาดไทย
เจอกำแพงกฤษฎีกาเจอกำแพงสบคเจอกำแพงธรรมเนียบ
ดูสิครับ ผมถึงบอกว่านี่มันเกิดอะไรขึ้น
ทำไมไม่คิดในภาพรวมว่าการได้วัคซีนไปฉีดกันเร็วนี้
เป็นการช่วยกัน อีกประเด็นหนึ่งที่จะขอนำมา
ขีดเส้นใต้ซะวันนี้คือ การเร่งฉีดวัคซีนในเรือนจำ
ที่ผมเรียกร้องมาหลายวันว่าต้องเร่งฉีดวัคซีนในเรือนจำเสียทีเถอะ
ฉีดให้เร็วและฉีดให้ทั่ว สามแสนกว่าชีวิตในเรือนจำเนี่ย
ไม่ว่าจะนักโทษผู้คุมหรือเจ้าหน้าที่ เหตุผล เพราะถ้าปล่อยไว้นานนาน
มันจะระบาดระเนระนาดกันมากกว่านี้ติดกันทั้งคุก
เอาเฉพาะข้อมูลที่เป็นอยู่ตอนนี้ ท่านลองดูตัวเลขการระบาดที่เป็นอยู่สิครับ
ยอดผู้ต้องขังทั่วประเทศตอนนี้มีเท่าไหร่ครับ สามแสนหนึ่งหมื่นคน ติดโควิด
ไปแล้วเท่าไหร่ครับที่นอนรักษาตัวอยู่เนี่ยหนึ่งหมื่นห้าครับ
หนึ่งหมื่นห้า แล้วลองแยกตัวเลขการระบาดแต่ละเรือนจำออกมาดู
ท่านจะเห็นเลยว่าตัวเลขมันน่าตกใจไหม เอาเรือนจำกลางคลองเปรมก่อน
อยู่กลางเมืองนี่แหละ มีจำนวนผู้ต้องขัง แปดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด คน
ติดเชื้อเท่าไหร่ครับ สี่พันสี่ร้อยสิบสาม คน
ท่านดูตัวเลขในจอไปด้วยแล้วจะเห็นว่ามันอันนี้อะไรกัน
มาเรือนจำกลางเชียงใหม่ มีผู้ต้องขังทั้งหมด หกพันห้าร้อย คน
ติดเชื้อโควิดเท่าไหร่ครับ สี่พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คน
หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ถัดมาเรือนจำจังหวัดนนทบุรี
มีผู้ต้องขัง สองพันห้าร้อยแปดสิบห้า คน ติดเชื้อโควิดแค่ สองพัน กับ หกสิบเจ็ด คน
เหลือที่ไม่ติดเนี่ยประมาณห้าร้อยคน ท่านดูสิครับ
เอาอีกเรือนจำหนึ่งเอา เรือนจำบางขวาง มีผู้ต้องขัง
ห้าพันหกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คน ติดเชื้อเท่าไหร่ครับ
สองพันเก้าร้อยสามสิบห้า คน ทั้งหมดทั้งปวงที่ว่านี้
ถ้าเราไม่เร่งฉีดวัคซีน มันจะลามติดกันไม่เหลือหรอ
แล้วอย่าไปคิดนะครับว่าจะไปห่วงอะไรกับนักโทษ
ผู้กระทำความผิดผู้ต้องขัง ห่วงคนที่ควรจะห่วงให้มากกว่านี้
ไม่ดีกว่าหรือ แต่อย่าลืมว่า ผู้ต้องขังนักโทษ
เขาก็เป็นคนเขาคือคนที่เขาควรจะได้รับสิทธิต่าง
ตามหลักของสิทธิมนุษยชน หลักประกันเรื่องสุขภาพ
หลักประกันเรื่องการรักษาพยาบาล ฉะนั้น
ต้องจัดวัคซีนไปฉีดโดยเร็ว แล้วควรจะฉีดให้ทั่วร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ
ฉีดให้หมด ทั้งผู้ต้องขังทั้งผู้คุมทั้งเจ้าหน้าที่ทั้งหลายทั้งปวง
อย่าไปรอ ต้องถือว่าเป็นวาระเร่งด่วน
ก่อนที่จะติดและตายกันมากกว่านี้ นี่ก็ได้ยินว่า
รัฐมนตรีสมศักดิ์เทพสุธิน ท่านก็คิดเรื่องนี้อยู่
คิดอยู่แล้ว ท่านจะดำเนินการขอวัคซีนจากกระทรวงสาธารณสุข
ให้ได้มากแค่ไหน ในช่วงเวลานี้
ให้ถือว่าเป็นโคต้าพิเศษอันนี้ก็คอยดูกันครับ
แต่ว่าอยากเชียร์รัฐมนตรีสมศักดิ์ว่าคิดถูกแล้ว
เอาวัคซีนไปฉีดปูพรมคุกสามแสนกว่าคน
ทุกคนที่อยู่ในคุกจะต้องได้รับการฉีดวัคซีน
อันนี้ก็ขีดเส้นใต้เอาไว้แค่นี้ก่อน
สำหรับวันนี้ขอบคุณนะคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ